คุณผู้ชมคะพูดถึงทุเรียนทุเรียนตะวันออกช่วงนี้ก็ซาซาไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รักทุเรียนชอบทุเรียนภาคใต้
ใช่แต่ว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเราพาไปดูที่สงขลาค่ะ
คุณผู้ชมใครที่ชอบทุเรียนเขาเปิดเป็นบุฟเฟ่ทุเรียน

มีคนต่างชาติคนในพื้นที่คนต่างจังหวัด
ก็ต่างแห่มากินบุฟเฟ่ทุเรียน
แต่ถ้าใครบอกว่าเดี๋ยวฉันดูข่าวแล้วฉันจะไป

เพราะว่าที่นี่เลยที่สวนเกษตรสมชาย

ซึ่งตั้งอยู่พื้นที่พื้นที่บ้านป่ากล้วย
ที่หมู่เจ็ดตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะ
ก็อยู่ใกล้กับน้ำตกโตนปลิว
เขาเปิดเป็นบุฟเฟ่ทุเรียนหมอนทองค่ะ
หัวละสองร้อยบาท
มี สอง วันผ่านมาแล้วนะจ๊ะ
สิงหาคมกับเมื่อวานนี้ค่ะยี่สิบหกสิงหาคม

เป็นทุเรียนหมอนทองสดมาจากสวนสองตัน
หรือว่า สองพัน กิโลกรัมนี่แหละค่ะ
คอยบริการให้กับประชาชนให้กับนักท่องเที่ยวโอ้โหแล้วดูต่างชาติเขากินแบบ สะใจ มากเลยนะ ที่สำคัญนี่นะเป็นทุเรียนปลอดสารพิษด้วย โอ้โฮ กิน น่ากินมาก
แล้วก็มีคนที่ชอบทุเรียนหมอนทองมีทั้งจองล่วงหน้านะคุณ แล้วก็มาเป็นขาจรก็ไปกินกันถึงสวนเลยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้มาคนเดียวเขาจะมา เป็นกลุ่ม กลุ่มเพื่อนฝูงบ้างกลุ่ม ครอบครัว บ้าง แล้ว นักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติที่คุณผู้ ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้เป็น คู่สามี ภรรยาชาว สโลเวเนีย นะคะ เขา ก็พาเพื่อน มากิน โอ้โหทีนี้มาก็ชอบมากเลยค่ะ คครับสองครั้ง เต็ม ทั้งสอง ครั้ง แต่ครั้งแรกนี่เกิด อาการ อ่าไม่ค่อยดีนิดหน่อยเพราะว่าเราเตรียมตัวไม่พร้อมแต่ครั้ง ที่สองพร้อมมากเลยครับผม ครับือมากินบุฟเฟ่ทุ
แล้วจัดสถานที่ในสวนเนี่ยให้ได้กิน
กันจุใจไม่ใช่แค่ทุเรียนอย่างเดียวนะคะไม่ใช่ทุเรียนสดอย่างเดียวนะ
ยังมีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย มีขนมจีนด้วย แล้วก็มีน้ำดอกอัญชัน
ไว้คอยให้บริการด้วยคุณพี่สมชายเจ้าของสวนเนี่ยบอกว่าโอ้ย
ผมเปิดบุฟเฟ่ทุเรียนหมอนทองปีนี้เนี่ยนะเป็นปีแรกแล้วคนสนใจเยอะมากเลย
ล่วงหน้าก็มีแยะขาจรก็มีเยอะเดินทางมากินจนเต็มทั้งสองวันเลยค่ะ
เห็นกระแสตอบรับดีแบบนี้เดี๋ยวปีหน้าเปิดอีกนักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้กินทุเรียนปลอดสารพิษที่รสชาติหวานกรอบอร่อย
แล้วก็มีบรรยากาศเป็นบรรยากาศในสวนทุเรียนไงถือว่าเป็นสวนผลไม้ที่อยู่ริมเขาไม่เหมือนใครเลย
แล้วก็ที่สำคัญในพื้นที่ก็เป็นการเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำการตลาดของผลผลิตด้านการเกษตร
ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสบรรยากาศถึงสวน
คือไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางไม่ต้องไปผ่านนายหน้าไม่ต้องไปส่งที่ตลาดเลย
โดยนักท่องเที่ยวชาวหาดใหญ่ที่เขาพาครอบครัวมามาร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะ

คือรสชาติมันอร่อยโดยเฉพาะที่ทุเรียนสวนนี้
เม็ดมันลีบเนื้อมันหวานมันมัน
ดังนั้นเขาบอกว่าปีนี้เปิดปีแรกใช่ไหม
ถ้าปีหน้าเปิดอีกผมเนี่ยจะรีบจองล่วงหน้ายังไงก็ไม่พลาด
แล้วดูสิกินอร่อยเซลฟี่ก็สนุก
ถ่ายภาพไปอวดลงโซเชียลกันด้วยนะคะ
แล้วเขาไม่ได้แกะมาให้ทั้งหมดเลยนะ
เขาให้มาฉีกเองอีกทีหนึ่งนะฮะ
นี่น่าจะเป็นทุเรียนปลายฤดูแล้วนะใช่ครับผม